ไปที่เชียงใหม่คนร้ายเป็นผู้ชายกับผู้หญิง
ไปบุกกุฏินี้ ทรัพย์สินอะไรก็มีนะแต่เลือกเอาเฉพาะอะไรรู้ไหม
เขาบอกว่าเป็นเหรียญพระเครื่องครูบากองแก้ว ค่ะ
ใครเล่นพระนะครับให้ข้อมูลหน่อยเห็นเขาบอกว่าโอ้โหในตลาดเป็นที่ต้องการ นะครับ
เหตุเกิดช่วงเย็นของ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาครับที่วัดต้นยางหลวงนะครับ
บ้านต้นยางหลวงตะบนชัยสถานอำเภอสารพี
คนร้ายสองคนนะครับเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนี่นี่ผู้หญิงคนผู้ชายคน
แอบเข้าไปในกุฏิท่านเจ้าอาวาสขโมยเหรียญพระเครื่องครูบากองแก้ว
หกสิบองค์ เลือกเฉพาะครูบากองแก้วด้วย
ท่านเจ้าอาวาสไม่อยู่วัดครับท่านติดกิจนิมนต์อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพู
ท่านก็มอบหมายอวัยวัชกรผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกรรมการวัด
นอนเฝ้ากุฏิให้อัตมาหน่อยนะ นะครับกระทั่งช่วงค่ำ
ก็จะมานอนเฝ้ากุฏิกันมาถึงปั๊บใจไม่ดีแล้วกุฏิเปิด
กุฏิเปิดก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดเห็นพฤติการของคนร้ายอย่างชัดเจน
คาดว่าคนร้ายน่าจะตั้งใจนะครับแม่ เลือกเฉพาะเจาะจงเฉพาะเหรียญพระเครื่องครูบากองแก้วนะครับ
เพราะว่าเงินในตู้บริจาคไม่เอาไม่สนนะครับ
คุณผู้ชมครับสำเร็จพระเครื่อง เหรียญพระเครื่องครูบากองแก้วเนี่ยนะครับ
เป็นที่ต้องการสูงในตลาดเช่าพระราคาองค์ละพันบาท
แต่ถ้าไปเช่าในตลาดมาเลเซียสิงคโปร์ เขาเช่ากันประมาณองค์ละ สามพัน ครับ
ท่านเนี่ยนะครับเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมเป็นวันพฤหัสบดีนะครับปี สองพันสี่
แล้วก็มรณภาพ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อายุ แปดสิบสี่ ปีครับ